บัตรภาพที่ระลึกตราไปรษณียากร
พระบรมชายลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
ที่เตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนนั้น
มีการออกแบบอย่างพิถีพิถันและก็ทรงคุณค่า

เพื่อให้ประชาชนคนไทยนั้นเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ ดวงตราไปรษณียากรหรือสแตมป์พระบาทสมเด็จ
ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ฉลองพระองค์ทหารอากาศสีน้ำเงิน หันพระพักตร์ สี่สิบห้า องศาดวงนี้ เป็นดวงที่บริษัทไปรษณีย์ไทยคัดเลือกมาจัดทำเป็นบัตรภาพที่ระลึก ผนึกตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ เก้า รวม เก้าล้านเก้าแสนชุด แจกให้ประชาชนเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไปรษณีย์ไทยก็คิดว่าต้องสมพระเกียรติกับพระองค์ท่าน
อยากจะทำทำแบบตั้งใจจริงแล้วก็ให้สวยให้ดูดี
แล้วก็เหมาะสมมีคุณค่าสำหรับเก็บไว้เป็นที่ระลึก
การจะฉีกสแตมป์ดวงเดียวแล้วก็แจกแจกไปเนี่ยนะคะ
มันง่ายมันง่ายแต่ว่าโอ้สแตมดวงเล็กอะค่ะ
คนอาจจะไปทำผัดทำผิดทำพลาด อาจจะล่วงหายก็จะน่าเสียดาย
ส่วนสแตมที่นำมาแจกเป็นชุดที่สิบประกอบด้วยสิบสี่รูปแบบ
มีทั้งแบบสีเดียวและสองสีในดวงเดียวกัน
ราคาตั้งแต่ หนึ่ง บาทถึงสูงสุด ห้าร้อย บาท

โดยนายทวีพรทองคำใบนักวิชาการช่างศิลป์
สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ที่ล่างไว้ด้วยดินสอก่อนจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในวัย ห้าสิบห้า ปี
จากนั้นธเนธพลชัยวงศ์มารับช่วงออกแบบต่อ
ใช้เวลาปรับแก้ไขกว่าสองเดือนจึงแล้วเสร็จ
ผมจะภูมิใจมากเมื่อได้รับมอบหมายให้ออกแบบสแตมป์เกี่ยวกับพระองค์ท่าน
เพราะว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยพระองค์ท่านจะ ทอดพระเนตรแล้วก็โปรดเกล้าด้วยพระองค์เองนะครับ
คือสแตมป์ทุกดวงของของทางที่เกี่ยวกับพระองค์ท่าน
ท่านจะทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง
มันเป็นความภูมิใจ อย่างอย่างสูงสุดเลยในในชีวิตการออกแบบของผม
ในทุกครั้งที่ผมได้รับมอบหมายให้ออกแบบสแตมป์พระองค์ท่านเนี่ย
ผมจะทิ้งงานอื่นก่อนเลยหยุดงานอื่นไปก่อนเลย
เอางานของ ผมจะให้ความสำคัญของ สแตมป์พระองค์ท่านเป็นอันดับหนึ่งครับผม
สแตมทุกดวงจะปั๊มตรายางที่จัดทำ
ขึ้นมาพิเศษ ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
เพื่อให้ผู้รับน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
สำหรับบัตรภาพที่ระลึกที่โทนสีให้ความรู้สึกรวมเป็นหนึ่ง
เป็นฝีมือการออกแบบของมายุรีนักนิสร
นายช่างศิลป์ระดับเจ็ดบริษัทปรายศนีย์ไทย
มายุรีรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับมอบหมายหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้
โทนสีที่พี่ทำเนี่ยมันจะออกสีดำน้ำตาล
ทำไมถึงเป็นสีดำกับน้ำตาล
พี่มีความรู้สึกมาตลอดว่าดำกับน้ำตาลไม่ใช่ความโศกเศร้า
ดำคือความรู้สึกที่มันแบบ รวมเป็นหนึ่งอะเหมือนหนักแน่น
น้ำตาลมันมีความอ่อนโยนของมัน
มีความรู้สึกหวนนึกถึงอดีต
หรือหวนนึกถึงสิ่งที่ท่านเคยทำ
แต่มันคือสีคลาสสิกที่มันไม่มีวันตาย
สีเนี้ยมันคือสีที่ มีความรู้สึกและมีความหมายที่มันซ่อนอยู่ในนั้น
โทนสีเนี้ยกับภาพสแตมป์ที่ใช้อะมันจะทำให้ส่งภาพสแตมป์อะ
ให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ค่ะ
แล้วก็พื้นลายด้านหลังเนี่ยพี่ก็พยายามหาลายที่มีองค์ประกอบเข้ากับดวงสแตมป์มากที่สุด
เพื่อให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกัน
มันเป็นลายกราฟิกนะคะมันเป็นลายกราฟิกที่ถอดมาจากดอกพุตานที่อยู่ในนั้น
แต่ว่าพยายามไม่ใช่ว่าเป็นดอกพุตานเลย
เพราะว่าถ้าไม่งั้นภาพมันจะแบบเหมือนแข่งกันเกินไป
ไปรษณีย์ไทยคาดว่าจะจัดส่งบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากรพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ไปยังศูนย์ไปรษณีย์ทั่วประเทศภายในสิ้นปี สองพันห้า
และเริ่มนำจ่ายถึงมือผู้ที่ลงทะเบียนไว้
ตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพัน